สถานการณ์ที่อิสราเอล สถานการณ์ที่ฉนวนกาซานะครับตอนนี้ตัวประกันชาวไทยนั้นยังคงถูกจับอยู่ทั้งหมดเนี่ยสิบเก้าคนถึงแม้ว่าล่าสุดในวันนี้เนี่ยนะครับทางกลุ่มฮามาสได้ทยอยปล่อยตัวประกันเพิ่มเติมรวมทั้งสิ้นตอนนี้สี่คนแล้วจากที่ตอนนี้ข้อมูลของทางอิสราเอลนั้นบออืมกว่าทางฮามาสน่าจะจับตัวประกันอยู่ที่สองร้อยยี่สิบสองคนด้วยกันนะครับคราวนี้ก็ถือว่ากำลังลุ้นกันอยู่นะครับว่าจะมี การอืม
เพิ่มเติมในข่าวบอกว่า ห้าสิบ คน ห้าสิบ คนนี้จะมีคนไทยไหมนะครับนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีครับแสดงความเป็นห่วงแรงงานไทยที่ยังคงอยู่ที่อิสราเอลที่มีข่าวว่านายจ้างนั้นมีการเลื่อนนะครับเวลาการจ่ายเงินออกไปเป็นวันที่สิบเดือนหน้านะครับที่สำคัญนั้นยังมีบางส่วนที่บอกว่านายจ้างเนี่ยเพิ่มเงินเพื่อจูงใจให้อยู่ต่อนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีได้แสดงความเป็นห่วงนะครับหลังจากที่ทางนายกรัฐมนตรีครับโทรศัพท์พูดคุยกับเอกอัครราชทูตอิสราเอล
ประเทศไทยหลังจากทราบว่ามีนายจ้างในอิสราเอลเพิ่มค่าจ้าง จูงใจให้แรงงานไทยอยู่ทำงานต่อนะครับแล้วก็เลื่อนการจ่ายเงินออกไปเป็นวันที่สิบเดือนหน้าอย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้เพื่อจะรั้งตัวเอาไว้ครับทั้งๆที่เป็นภาวะสงครามตรงนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับซึ่งทางทูตอิสราเอล

ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงเพื่อเงินครับก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมรัฐบาลนั้นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเร็วที่สุดและนโยบายการเงินการคลังที่ดีไม่ใช่แค่การรักษาวินัยอย่างเดียวแต่ว่าต้องมีการตอบสนองความต้องการของประชาชนยกระดับความเป็นอยู่ไม่ให้ไปเสี่ยงชีวิตเพื่อได้เงินมาและเมื่อแรงงานไทยกลับมาก็ต้องดูแลเขาให้ดีนะครับส่วนการอพยพนั้นตอนนี้อยู่ที่วันละประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย คนครับแล้วก็กำ
รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องให้มีมาตรการกระตุ้นให้แรงงานไทยนั้นตัดสินใจกลับประเทศครับ ห่วงโซ่ทางที่เขาต้องมาพึ่ง
อื่นด้วยว่าถ้าเขากลับมาแล้วต้องช่วยดูแลเขาตรงนี้ให้ดี คุณผู้ชมครับมีข้อมูลมานะครับบอกว่าทางสถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยนั้นได้มีการบอกว่า
รัฐบาลอิสราเอลไม่มีข้อจำกัด นะฮะสำหรับแรงงานไทยที่อยากกลับบ้านนะครับ
ถ้าเกิดว่าสงครามสงบเมื่อไหร่เนี่ยยินดีต้อนรับกลับมาใหม่นะครับ
ส่วนที่ยังทำงานอยู่นั้นนายจ้างก็จ่ายเงินปกตินะครับไม่ได้ล่าช้าตามกระแสข่าวที่ได้รายงานไป
เมื่อสักครู่นะครับแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับ
สำหรับสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่ฉนวนกาซาแล้วก็ในตัวประเทศอิสราเอลเองนะครับ
ขณะที่ทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับ
คุณปานปรีพหิทธานุกรนั้นบอกว่ามีบุคคลที่สามารถติดต่อพูดคุยกับทางกลุ่มฮามาส
กำลังพยายามเจรจาขอให้ปล่อยตัวประกันนะครับสองร้อยกว่าคนมีคนไทยสิบเก้าคน
ส่วนข่าวที่บอกว่าฮามาสนั้นจะปล่อยตัวประกันเซตหนึ่งเนี่ยห้าสิบคนครับ
ก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีคนไทยรวมอยู่ด้วย สำหรับการส่งศพแรงงานไทยกลับมาเพิ่มเติมนะครับ ค่ะ
ต้องรอกระบวนการพิสูจน์อัตลักษณ์ครับซึ่งเริ่มทำได้ยากมากขึ้น
เนื่องจากว่าตอนนี้ครับเวลาที่ผ่านไปแน่นอนนะครับ
ทางรัฐมนตรีต่างประเทศครับแสดงความเป็นห่วงแรงงานไทยที่เปลี่ยนใจไม่กลับแล้วนะครับ
อยากวิงวอนให้คำนึงถึงความปลอดภัยครับ
และยังมีญาติพี่น้องที่รออยู่
ประเด็นที่ว่าถูกเอาเปรียบค่าเดินทางไปยังสนามบินตอนนี้
ยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ ก็ได้รับแจ้งมาว่าตอนนี้ก็มีคนเข้าไปพูดคุยกับสายที่ที่ไปที่สามารถที่จะพูดได้กับ
กลุ่มฮามาสนะครับก็คิดว่า ก็กำลังอยู่ในช่วงการเจรจานะครับตอนนี้คนที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยก็ประมาณสองร้อยกว่าคนอยู่นะครับแล้วในนั้นก็มีคนไทยอยู่สิบเก้าคนนะครับ
ซึ่งเราก็มีความคาดหวังว่า เขาน่าจะปล่อยตัว คนไทยเนี่ยในเร็ววันนี้
เราก็อยากจะให้กลับมามากที่สุดโดยเร็วที่สุด
แต่บางบางท่านยังไม่ยอมกลับนะครับ
ก็ด้วยเหตุผลหลายเหตุผลที่อยากจะอยู่ต่อ
ถึงขนาดที่ว่ามีการเตรียมให้คนกลับถึงห้าร้อยกว่าคน

แล้วก็ขอไม่กลับเกือบครึ่ง
ซึ่งก็แปลกมากเขาไม่กลับเราก็บอกว่าไม่ได้นะ
ควรจะรีบกลับมาเพราะว่าถ้าไม่กลับมาเดี๋ยวเป็นอันตรายขึ้นมา